คุณผู้ชมหลายท่านนะคะบอกว่าแหมถ้าไม่ได้ฟังเรื่องผีหลอนเหมือนไม่ได้ดูไทยรัฐทีวี

ติดใจเพิ่มเนี่ยบางคนบอกว่ามีเรื่องหลอนอีกไหมอยากดู
ดิฉันจัดให้เลยค่ะตอนนี้กี่โมงสามทุ่มพอดี

เป็นผีที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน

ผีขโมยเงินค่ะ คือมีสาวชาวปราจีนบุรีคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอเนี่ยมีเงินเก็บอยู่แสนบาท เป็นยังไง
แต่เธอไม่เอาไปเข้าธนาคารเพราะรู้สึกว่าเก็บกับตัวเองเนี่ยสบายใจกว่า
ทุกคืนจะนั่งนับเงินกับลูกชายเสร็จแล้วก็มัดเป็นปึ้งใส่กระเป๋าเอาไว้แล้วก็นอนหลับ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
ผู้สื่อข่าวเราฟังด้วยอาการที่กังวลใจหนักมากนะคะ
พี่คนนี้คือพี่ธัญพรนำสินหรือว่าพี่ปุ้ย
พี่ปุ้ยเป็นชาวบ้านคำตโนดในอำเภอประจันตคามเธอบอกว่า
เรื่องราวเงินหายร่องหนมันเกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อน
มีเงินเก็บแต่ไม่ได้ฝากธนาคาร
ทุกคืนก็จะนั่งนับเงินกับลูกชายหนึ่งแสนบาทแล้วก็เข้านอน
เช้าวันถัดมาเงินหายหนึ่งหมื่นบาทตกใจมาก
ตอนแรกนึกว่าขโมยขึ้นบ้านแต่ตรวจสอบดูทั้งบ้าน
ไม่มีขโมยเลยไม่มีร่องรอยถูกงัดแงะเงินอยู่ในกระเป๋าใบเมื่อสักครู่นี้
คืนต่อมาเธอก็ทำเหมือนเดิมคือนับเงินกับลูกเอาใส่กระเป๋าแล้วก็นอน
นอนแบบนี้เนี่ยลูกนอนข้างเธอก็นอนฝั่งนี้
ตื่นเช้ามาเงินหายห้าพันบาท
หลังจากนั้นมันไล่หายทุกคืนเลย สามพันบาท สองพันบาท
เธอบอกว่าพี่ติรู้ไหมบางวันเนี่ยหนูเอาเงินใส่ใต้หมอนเลยนะ

ตื่นมามันยังหายเลยอะมันยังหายเลยนี่ถึงขั้นต้องเอากระดาษมาเขียนบอกว่าเงินนี่มีเจ้าของนะนี่อยู่ใต้หมอนยังหายเหรอ
หมอนใบนี้เลย หายถึงขั้นต้องเอากระดาษมาเขียนบอกเงินนี่มีเจ้าของนะ ก็หายอีก ยัดอย่างนี้ยังหายเลยเหรอ ครับ
โอ้โห จนตอนนี้หายไปสามหมื่น นอนอยู่กับลูกชายสองคน สามหมื่น
ใครมาเอาไปอะ มั่นใจว่าลูกชายไม่เอาไปแน่เวลาลูกชายจะใช้เงินอะมาขอตลอด ครับ
หายไปแล้วแล้วผีมันก็หายไปด้วยอืม
ผ่านไปเมื่อช่วงไม่กี่วันไม่กี่เดือนมาเนี่ยมันกลับมาอีกแล้ว

ไม่รู้ว่าติดโควิดหรือยังไงผีกลับมาขโมยเงินอีกแล้วอืม
ล่าสุด ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา
กับลูกชายเอาเงินสองพันสามร้อยแปดสิบบาทใส่กระเป๋าเก็บไว้
แล้วก็เดินออกไปคุยกับญาติข้างบ้านปล่อยให้ลูกชายเป็นคนดูเงิน

เหมือนเป็นนิสัยแล้วต้องกลับมานับเงินตลอดถ้าไม่ได้อยู่บ้าน

เธอบอกตอนนี้เงินเหลือแค่สี่หมื่นเออเงินหายไปสี่หมื่นบาทแล้วจากที่มีอยู่หนึ่งแสน
โอ้โห เธอบอกเธอทนไม่ไหวเธอเครียดมากมันหลายปีแล้วไง
ทำยังไงไปหาพระเลยไปถามพระไปหาพระ
พระบอกว่าผีขโมยเงิน ผีมาขโมย
พระก็เลยเอาก้อนหินให้มาก้อนหนึ่งให้เอาไปใส่แก้วแล้วเอาทรายโรยทับไว้
ครับ เอาจริงเชื่อว่าคุณผู้ชมตอนนี้มีคำถาม
มีคำถามในใจพี่ติก็มีเหมือนกันพี่ติก็เลยถามว่าเอาจริงนะ
อันนี้ไม่ได้อยากออกทีวีเฉยใช่ไหมไม่ได้กุเรื่องอะไรขึ้นมาใช่ไหม
เพราะว่าก็อยู่กันสองคนกับลูกอะแล้วลูกก็เป็นคนดูเงินอะ สร้างคอนเทนต์หรือเปล่า
เธอบอกเธอมั่นใจมากไม่ได้สร้างคอนเทนต์ ใช่ นี่มีคาถาด้วยเหรอ
พระให้มาเหรอ เธออยากฝากไม่รู้เหมือนกันแต่เธออยากฝากบอกผีแบบนี้ค่ะ
ขออนุญาตใช้คำพูดของเธอเลยได้ไหมคะ ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชม ได้ฮะ
พูดได้ไหม ดิฉันพูดได้ใช่ไหมคะ ขออนุญาตนะคะ
มึงพอได้แล้วกูไม่ไหวแล้วกูมีเล็กมีน้อยก็ยังจะมาเอา
ถ้าอยากจะได้เงินจริงเนี่ยก็มาช่วยกันหาเงินสิ ฟังเสียงพี่เขาค่ะ
ก็เขียนได้ว่าเออเงินนี้มีเจ้าของนะมันหายจนแบบเรากลัว
เราก็เลยเขียนไว้บนเงินอีกว่าเงินนี้มีเจ้าของนะ
สุดท้ายก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วก็หลังจากที่หายตอนช่วงนั้นอะ
ประมาณสามหมื่นติดติดกันคือจะเช็คเงินก่อนนอนทุกคืนเลย
ไปหาพระที่ที่วัดตะเคาะ เขาก็บอกว่าโหของเขาแรง
อ่าเหมือนเขาทำคุณสัยใส่อะไรประมาณเนี้ยเขาก็ให้ทรายอะไรอะ
หวานรอบบ้านหนูก็ทำแล้วหลังจากนั้นมันก็หายไปหายไป
คือหายไปนี่คือไม่มาเอาเงินอีกแต่ก็เพิ่งมาเกิดเรื่องอีกปลายปีที่แล้ว
จนมาพีคสุดก็คืนก่อนนี่แหละคือไม่ไหวแล้ว
คือไม่ไหวตรงที่ว่าเราอยู่กับเงินแต่เงินยังหายไปได้โดยที่เรา
ไม่มีใครเข้าบ้านหายไปเหมือนกับคนดึงได้
ก็ทำของดึงได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าหนูก็คิดไปอย่างนี้
หนูไม่รู้พี่นี่แหละปัญหาคือหนูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหนู
หนูยอมสาบานหลวงพ่อไหนแรงแรงที่ว่าสาบานแล้วเห็นผล
หนูไปพี่พาหนูไปเลยเอาหนูไปตรวจก็ได้พี่เอาหนูไปหาหมอไหม
หนูอยากรู้เหมือนกันเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
บอกผีเดี๋ยวนี้เก่งเนอะใช้เงินเป็นด้วยอะ
เขาไปใช้ที่ไหนยังไงหลายคนบอกว่าเอ๊ะแบบนี้ต้องลองติดกล้องวงจรปิดไหม
จะได้รู้ว่าตอนกลางคืนมันเกิดอะไรขึ้น
มีกล้องวงจรปิดน่ะรู้แน่แน่ แต่เอาจริงคือคุณผู้ชมส่งข้อความมา
คนก็สงสัยว่าลูกชายหรือเปล่าเพราะว่าลูกชายเป็นคนที่รู้จำนวนเงิน
แล้วก็เป็นคนดูเงินด้วยครับพี่ติก็เลยไปคุยกับน้องอ่า
ไปคุยกับน้องนะคะน้องอายุสิบห้าปีค่ะน้องก็เล่าให้ฟังว่า
ที่เงินแม่หายอะหายจริงผมก็ไม่รู้ว่ามันหายได้ยังไง
ผมก็นอนอยู่กับแม่สองคนนี่แหละล่าสุดอะยี่สิบมกราคมใช่ไหม
บอกว่าผีเอาเงินไปสองพันเหลือไว้ให้สามร้อยแปดสิบอะ ครับ
วันนั้นแม่เอาเงินใส่กระเป๋าวางไว้ผมอะนั่งทำการบ้านอยู่ อืม
แล้วผมก็เผลอหลับไป เผลอหลับแล้วทีเนี้ยพอแม่กลับมานับเงิน เผลอหลับ
อ้าวเงินหายไปสองพันแล้วอะ เอาจริงนะผมเองอะ
ก็ไม่อยากจะโทษผีหรอกผมก็ไม่ใช่คนงมงาย
แต่ผมก็อยากจะยืนยันเหมือนกันว่าผมไม่ได้เป็นคนเอาเงินไปแน่
น้องยืนยันกับพี่ติมาแบบนี้ ครับ
ทีมข่าวเราเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวลองไปคุยกับพระหน่อย
พระที่พี่เขาไปคุยตอนแรกพี่ปุ้ยไปคุยตอนแรกที่พระให้ก้อนหินมา
นี่นี่ไปหาพระประเนธชัยฤทธิ์

เป็นคนให้หินบริกรรมคาถากับพี่ปุ้ยไป

นี่นะมันมีชื่อนะตินะ

หินเสกกันภัยผีขโมยเงิน

มันเป็นผีเจ้ากรรมในเวรของผู้หญิงที่ชื่อปุ้ยนี่แหละ
คือพระท่านบอกท่านนั่งทางในแล้วเห็นเลย
เห็นจะเลยว่าเป็นผีพนัน
เอามือดึงแบงค์พันธุ์ออกจากกระเป๋า
ก็เลยตัดสินใจให้หินป้องกันไป

ท่านไม่ได้คิดเงินอะไรค่าหินนี้เลยนะ
ก็ให้ไปฟรีแล้วก็บอกว่า

จะบอกวิธีไม่ต้องกลัวผีมาขโมยเงินเลย
คือจะให้เอาเงินไปเข้าบัญชี

เพราะยังไงผีเนี่ยมันกดเงินไม่เป็นแน่ อ่า น่าจะเป็นแบบนั้น
มันมันล่องหนไป เออล่องหนไปงั้นน่ะมันก็จะไปงั้นเฉยๆงั้นน่ะแล้วก็จะเอามาเรื่อยๆเรื่อยๆพวกนี้มันมันว่าไปสร้างบุญเก่าเขามั้งพวกนี้พวกพวกพวกผีมันอดอยาก

เรายังได้คุยกับอีกหนึ่งบุคคลด้วยนะคะ สามีของพี่ปุ้ยค่ะ มีสามีค่ะ ถึงเธอจะนอนกันสองคนในห้องกับลูก ใครฮะ อ๋อมีสามีอยู่
แต่เธอมีสามีนะคะบอกว่าเรื่องที่ภรรยามีเงินเก็บเป็นแสนเนี่ยเป็นเรื่องจริง
แต่ภรรยาไม่ได้ทำงานนะแล้วก็เป็นคนใช้จ่ายเงินเก่งด้วย
แต่ยังไงก็เชื่อแหละว่าภรรยาไม่ใช่คนที่จะแอบเอาเงินตัวเองไปใช้แล้วมากุเรื่องอะ ครับ
ว่าเอาเงินไปใช้แล้วผีมาขโมยเงินอะไรแบบนี้ ตัวสามีเองบอกว่า ผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเหมือนกันนะว่า
ผีมันมาขโมยเงินจริง เราเราก็ไม่รู้ว่ามันมันใช่หรือไม่ใช่แต่ความเชื่อเราก็ไม่
ไม่ได้ไปลบหลู่อะไรที่ที่หลวงพ่อบอกนะคือกลางคืนก็ผมไม่ได้อยู่อยู่นี่ไง
ผมก็อยู่ประมาณถึงสองทุ่มสามทุ่มผมเข้าบ้านในแล้ว อย่างนั้น อืมได้บอกให้เขาแนะนำเออไปเอาไปฝากธนาคารแล้วทำไม
ก็ บอกอยู่ ก็เขาก็เก็บไว้ไม่นานไงเพราะว่าเขาต้องไปนู่นไปนี่บ่อยอะไรอย่างนี้
เขาก็ไม่เคยโกหกผมหรอกคือไอ้เรื่องใช้ผมก็ไม่ได้ว่าอยู่แล้วไง
จะใช้ไงเขาไม่ได้ว่าทีนี้เขาจะมาโกหกผมทำไมในตรงนั้น
ล่าสุดค่ะมีญาติญาติมาบอกพี่ปุ้ยบอกว่าปุ้ยปุ้ยฝ้าเพดานมีรูนะครับ
อันนี้เป็นทางผีเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ ฝ้าเพดานมีรูอยู่นะ แม่
ลองซ่อมก่อนไหมลองซ่อมฝ้าเพดานดูสิ ผีมันจะเข้ามาทางรูอย่างเงี้ยเหรอ?
ไหนรูไหนอะรูเล็กตรงนู้นเหรออ๋อ ผีตัวเล็กเหมือนกันนะ รูเนี่ยเหรอ
นี่ลืมเรื่องขโมยขโจรไปเลยมันคงไม่รอดไม่ไม่รอด
ได้แค่มดกับจิ้งจกอะค่ะถ้ารูนี้เอาอย่างนี้ละกัน
คำแนะนำของคุณผู้ชมทางบ้านติดกล้องวงจรปิดเลยค่ะอ่า
ติดตรงห้องนอนนั่นแหละ คือถ้าเราเป็นแหม ทำเหมือนเป็นนักสืบโพนันเนี่ยนะ
ค่ะ สองคนสองคนเพราะว่าสามีไปนอนอีกหลังนึง ที่บ้านอยู่กันสามคน
อ่า ก็ พี่ปุ้ย ตัวแกก็ยืนยันว่า ก็ขโมยทำไมเงินตัวเอง ค่ะ เออ
สองลูกชายลูกชายก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ขโมย ผมไม่ขโมยเงินแม่
บางทีให้เฝ้าแต่ผมหลับบ้างก็มี สามี อ้าวสามีก็รู้ว่าเมียเนี่ยเก็บเงินแสนเอาไว้ ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้นอนด้วยกัน แต่เขาอยู่อีกหลังหนึ่ง หรืออาจจะแอบเข้ามาหรือเปล่า
แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เอาไป ใช่แต่ถ้าแอบเข้ามาพี่ปุ้ยบอก
เอาเก็บไว้ใต้หมอนที่นอนหนุนอยู่เลยนะ ถ้ามีคนล้วงเขาต้องรู้สึกสิ มันจะหายไปไหน
คือพี่ปุ้ยเงินที่เหลือเนี่ยประมาณหกหมื่นเนี่ยฝากธนาคารดีที่สุด อันนี้ตามพระท่านบอกเนาะ
ที่พระบอกอะ พระอาจจะให้เป็นกุศโลบายมาเอาหินไปทับซะที่ที่ผ่านมาก็ถือว่าเจ้ากรรมนายเวรก็แล้วกัน
อืม อืม ก็คงผีพนันนั่นแหละเอาไป แต่ไม่รู้ใครพนันนะไม่รู้ใครเป็นผี
ที่เหลืออยู่เนี่ยถ้ายังหายอีกเอาไปฝากแบงค์ ผีกดเงินไม่เป็นแน่
ถ้าเกิดสมมุติว่าฝากแบงค์แล้วมันยังหายไปอีกนะอุ้ยอันเนี้ย เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึง
แล้วเงินที่เหลืออยู่เนี่ยมีเงินเป็นแสนเนี่ยเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเนี่ยเอาแบบราคาไม่แพงมากเนี่ย
ค่ะ ไม่กี่ร้อยก็มีใช่ไหม ลอง ไม่กี่ร้อยก็มี ใช่ ถ้ามี ไวไฟ ที่บ้านนะ
แอปพลิเคชันเนี่ยหรือหลักพันกว่าบาทนี่ก็มีค่ะอันนี้รู้แน่ว่าใครเอาไป
ลองดูค่ะพี่ปุ้ย อ่าตอนนี้ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
หาไม่ได้จริงจริงค่ะผีขโมยเงินนะคะ ติกลับมาแล้วใช่ไหม
พี่ติกลับมามือเปล่าใช่ไหม ไม่ได้ไป ไม่ใช่นะไม่ใช่พี่ติใช่ไหม
เงินพี่ปุ้ยยังอยู่ครบใช่ไหมหกหมื่น ทุกผู้ชมครับ
เราตามเรื่องนี้ต่อให้นะครับหลังจากเมื่อ